ก็ว่าได้นะคะ เรียกว่าห้าส่งท้ายปีเก่า
ต้อนรับปีใหม่กันเลยค่ะ ใช่แล้วค่ะ

และน้องแจ๊คแฟนฉัน
มีคำถามนะคะที่หลาย ๆ คนอยากรู้นะ
ก็คือทำไมพลอยชอบกรี๊ดอะ

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจูน

ก็จริงๆแล้วมาจากมาจาก character ในซิทคอมบ้านนี้มีรัก อืม
คือมันเริ่มมาจาก มันเริ่มมาจากเหมือนแบบ ก่อนเหรอ

เป็น signature โอเค signature.
เดี๋ยวก่อนไอ้ยังไงล่ะไม่เท่าไหร่แต่คำว่าค้าเนี่ย
มันขี้หูกระเด้งเลยอะเมื่อกี้เนี้ยไม่อยากจะให้น้องเนี่ย

ต้องมากรี๊ดเป็นแบบว่าสามแบบให้เราดูกันเลย ใช่ มีมีแบบแรกเป็นไงคะพี่แก้ว

แล้วก็กรี๊ดแบบตัวร้ายหน้าโกง

เซ็กซี่ อ่าฮะเซ็กซี่

นี่เขาหามุมที่หล่อมากที่สุดของเขา

เจ็ดลิปดา เฮ้ยเดี๋ยวก่อนทำไมมันสั้นงั้นอะ

ใครหนีบก้นพระเอกบ้างเมื่อกี้นี้เสียงตัวร้ายเราจะยังไง ที่สาม อ่าตัวร้าย ชี้ ชี้แล้วมันชี้แล้วมันชี้

ฉุบ นี่ ฉี่ทำไม
เรียกได้ว่ากรี๊ดไม่เกรงใจกล่องเสียงกันเลยทีเดียวค่ะ
แค่เขากรี๊ดก็สามารถสร้างเสียงฮาให้คุณผู้ชมได้แล้ว
แต่สำหรับผู้ชายในฝันคนต่อไปเนี่ย
ต่อมหาก็เริ่มทำงานทันทีเลยจ้า

หล่อเลือกได้แต่ตลกเลือกก่อนนะคะ

มดำโอ้
นี่พี่ก็รอน้องอยู่ท่าน้ำทุกวันเลยนะจุ๊บ

เริ่มกันที่ขอสามคำสำหรับการอธิบายตัวตนว่า

คิดมั่งไหมว่าเราอยากลด

ครับตอนนี้ร้อยร้อยยี่สิบครับ เยอะนะ

แล้วแฟนเขาให้กำลังใจเราบ้างไหมคะในการลดน้ำหนัก?
ทำกับข้าวให้เป็นแบบ หั่นผักอะไรเงี้ยครับ ฮะ
อ๋อ อาหารที่แบบว่าไม่ อ้วน ให้ อ๋อ อาหารแบบอืม สุขภาพ

วันนี้ผมบอกเลยว่าผมเตรียมเมนูมาครับผม
อ้าว ดี ใช่ครับเพราะ ว่าวันนี้เนี่ย
เป็นแนวแบบแคลอรี่ต่ำเป็นอาหารคลีนเลยครับ เอาเอาเอาเอา คลีนนี่คืออะไรมีอะไรข้างหน้ากิน

ผมเนี่ยอยากจะให้คุณผู้ชมได้ดู
ด้วยว่าเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ไปดูค่ะ เมนูนี้นะครับผมบอกเลยนะครับ

อรี่ต่ำนะครับปริมาณเส้นใยเนี่ยสูง
งมากเหมาะสำหรับผู้

เขาโปะว่าคนอ้วนบ้างทำอาหารอร่อย

เส้นวัตถุดิบมีหมู หมูลวก

ปลาหมึก แล้วก็มะนาว ปลาหมึกปลาหมึก

จริงไหม เอาใส่ไปให้หมดเลยป่ะคะน้อง แจ็ค น้องแจ็คขา ไม่ต้อง ขนาดนั้นก็ได้ ค่ะอุ้ยตายน่ากลัว น้องแจ็ คจะรอด ไหมเนี่ย ไหนลองดู เริ่ม เริ่มโอ้โหดูท่า น้องแจ็คคะ น้องแจ็ค ท่าทางเหมือนกลัวเส้นน่ะ
บางคนอาจจะชอบการกินเยอะ

แน่ใจเหรอคะนี่เป็นอาหารคลีนที่ลดน้ำหนัก

คนอาจจะมองว่าเราเราพอใส่เนี่ยปุ๊บไปเนี่ยไอเนี่ยมันหวานอยู่แล้วมันมีความแบบสดชื่นอยู่
เราก็ใส่มะนาวนิดนึง น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งมะนาวสองช้อนโ

เอาอีกชอบเปรี้ยว น้ำตาล น้ำตาลกี่ช้อนดีครับ
น้ำตาลเนี่ยตัวอ้วนเลย เออไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะ

แล้วจะกินอีกไหม ไม่กิน คุณเล่นที่กินครับ เนี่ยฮะ ที่คลุกเคล้าให้เข้า ชิมซิ ไหนชิมซิ แต่ต้องบอก
ก่อนนะว่า อันนี้ไม่ไม่ค่อยบอก

น้ำแล้วเนี่ย แก้วอาจารย์เล็กไหม อร่อยนะ

จะกรุบกรุบทำให้เรารู้สึกได้ว่า
กรอบ ขอเสียงปรบมือให้กับน้องแจ็คหน่อย
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ

ร่วมงานแบบตลกจริงๆ เสียงกรี๊ดของเขานี่คือเป็นอะไรที่แบบเอกลักษณ์สุดๆ

รายการเราทั้งทีนะปีใหม่เราก็ต้องแบบว่า

แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาหากันต่อค่ะ